มาดูผู้ประกาศข่าวชื่อดังนำหลักฐานไปร้องเรียนกับทีมสายไหมต้องรอด
บอกว่าตัวเขานั้นถูกนักวิชาการชื่อดัง
หลอกให้ลงทุนแล้วเสียหายเป็นสิบล้านบาท
นะครับแล้วยังใช้โซเชียลมีเดียคุกคามบุคคลอื่นอย่างไม่เป็นธรรมด้วย
ผู้ประกาศข่าวชื่อดังไปกับเลขาครับนำหลักฐานเข้าพบนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งทีมงานสายใหม่ต้องรอดเพื่อขอความช่วยเหลือ
กรณีที่เลขาโดนนักวิชาการชื่อดังใช้สื่อสังคมออนไลน์คุกคาม
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเลขาด้วยโดยปราศจากหลักฐานคล้ายการกลั่นแกล้ง
คุณเคนโดนะครับเล่าพฤติการของคู่กรณีบอกว่ามาชักชวนให้ทำธุรกิจ
แล้วก็โดนคู่กรณีนะครับให้ออกค่าใช้จ่ายไปก่อน
เป็นเงินกว่า ห้าถึงหกหมื่นบาท
ต่อมาคู่กรณีไม่ยอมจ่ายเงินชดใช้นะครับจนโดนยกเลิกสัญญา
หลังจากนั้นคู่กรณีเริ่มไม่พอใจเขาแต่ไปวุ่นวายกับเลขา
ไปแจ้งความที่สพเมืองนครปฐมว่า
เลขาของเขาทำผิดพรบคอมพิวเตอร์
เผยแพร่คลิปลามกอนาจารย์ทั้งที่ไม่มีหลักฐาน
ซึ่งมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่า ไปบอกเขาด้วยว่าผมเสียผลประโยชน์ตรงไหน ผมไปเสียอะไร และผมทำไมต้องลุกขึ้นมาพูด ผมเสียผลประโยชน์เท่าไหร่ ผมไปโกงเขาหรือเปล่า ไม่ได้มีหลักฐานใดๆ ที่ผมออกมาพูดเพราะว่าเรื่องของความ
ถูกต้องในการดิสเครดิตคนโดยการใช้โซเชียลมีเดีย
ใช้การแจ้งความดำเนินคดีที่ไม่ได้มีพยานหลักฐานใด

ตำรวจทำไมถึงออกหมายเรียก
คุณผู้ชมครับกลางวงแถลงข่าวนี้นะฮะ

คือต่อสายถึงผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการลงทุน
ในธุรกิจทำสินค้าประเภทกัญชาครับ

สูญเงินไปกว่า ห้าสิบ ล้านบาทอยู่ระหว่างฟ้องร้องและสู้คดีครับ

ของสามสี่คนที่คุณ มูลค่าหลายสิบล้านพี่ตรงนั้นให้ไปอยู่ในชั้นศาลหลายสิบล้าน ประกาศข่าวไปแล้วพี่ หลายสิบล้าน ครับ ของเราเนี่ยก็คือแตะแตะที่ห้าสิบล้าน
คุณผู้ชมถามมาในไลฟ์เลยนักวิชาการคนไหนหรือพี่เบิร์ตบอกชื่อได้ไหม
คือถ้าที่ถูกพาดพิงก่อนหน้านี้มีอาจารย์ออสครับ
อาจารย์ออสจากมเกษตรนะฮะดำเนินคดีกับคู่กรณีครับ
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐก็ถามเลยถามอาจารย์ออสถึงเรื่องนี้ครับ
กรณีคุณเคนโดเนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คือเป็นสัญญาจ้างในการทำการตลาดนะครับ
ก็ขายสินค้าชิ้นหนึ่งหลังจากที่มันรันไปได้สักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย
เราก็ยกเลิกการจ้างด้วยสาเหตุหลายอย่าง
ซึ่งตรงนี้ทางคุณเคนโดคุณแหม่มแล้วก็คุณเอ็มเองเนี่ย
ก็น่าจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ไม่ได้ไม่ได้แจ้งความคุณแหม่มไม่ได้แจ้งความคุณเอ็มไม่ได้แจ้งความคุณเคนโดเราบอกว่ามีบุคคลที่ใช้ลายชื่อนี้ นะฮะไปโพสต์คลิปโป๊แล้วตำรวจเขาไปสืบเขาเองนะฮะก็ปรากฏว่ามี อ๋อ
สมาชิกในกลุ่มนั้นเข้ามาเป็นพยานคือการ
ไม่อยากเป็นดาราจะไม่อยากเป็นอาจารย์ แต่ว่ามันเหมือนเราจะมาไปไปร่องเอ่อไปอยู่ในวงการ

อาจารย์ออสก็บอกว่ามีหลักฐานทุกอย่างเหมือนกัน
และกรณีล่าสุดก็ให้ทีมกฎหมายตรวจสอบการแถลงข่าว
หรือการให้ข่าวแล้วลองดูปฏิกิริยา
จากทั้งคู่กรณีต่อจากนี้ไปครับ